แต่บางที่มันไม่ค่อยเป็นข่าวคุณผู้ชม
อย่างที่ยะโสธรคุณขวัญน้ำชีเนี่ยหลากท่วมเกือบมิดวัดเลย
เหลือแค่สาราการเปลี่ยนหลังเดียวที่ยังไม่ถูกน้ำท่วมคุณ
ใช่แล้วเขาบอกว่าพระสงฆ์กับชาวบ้านเนี่ยต้องเร่งเสริมแนวกระสอบทรายนะ
รอบสาราการเปลี่ยนนะคะอย่างที่คุณเชอรี่บอกนั่นแหละ
คุณเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นที่พักสงฆ์นะคะ ตรงบ้านคำม่วงค่ะที่อำเภอคำเขื่อนแก้วที่ยโสธรคือเขาเอา
แล้ว แล้วระดับน้ำมันสูงเกือบสองเมตร

และยังเหลือเฉพาะตรงสาราการเปลี่ยนนั่นแหละ
ที่น้ำยังท่วมไม่ได้สูงไปถึงตรงนั้น
พระสงฆ์ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมาท่วมตรงนี้

ก็เร่งทำแนวกระสอบทรายล้อมเอาไว้นะคะ

ที่เอ่อล้นตลิ่งไหลเข้ามาระดับน้ำเนี่ยสูงมากนะคะ
พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่สามรูป
พยพย้ายไปอยู่ตรงสาราการเปลี่ยนนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกกุฏิน้ำท่วมหมดเลย
ทางด้านของพระประยุทธ์ขันติโกอายุห้าสิบปี
บอกนะคะว่าน้ำชีล้นท่วมวัดเนี่ย

พระทั้งหมดสามรูปต้องมาจำวัดที่ศาลาใหญ่ตรงนี้

แต่ที่เป็นห่วงเลยพระท่านบอกงานกระถิ่นนี่แหละมันมีวันนี้ไง
ถ้าฝนตกลงมามันก็ซ้ำเติมกันเข้าไปอีก
ต้องกั้นกระสอบทรายกันเอาไว้แบบนี้อย่างยากลำบากนะคะ
สู้ครับทุกคนเราเอาใจช่วยทุกคนที่ประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้นะครับ ใช่ค่ะ